คุณผู้ชมคะเดี๋ยวต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้
มีทั้งหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านนะคะบ้านหลังนี้ที่อายุทยาค่ะ
คือมีผู้ชายคนนึงปีนเข้าไปในบ้านหลังนี้

จะไปง้ออดีตแฟนสาวที่อยู่ในบ้าน
แต่ปีนเข้าบ้านเขาเลยพี่อุ๋ย

แล้วคือน้องชายของฝ่ายหญิงอะค่ะ

กล้องวงจรปิดดูจากมือถือได้ไงเห็น

แต่น้องชายที่เป็นเจ้าของบ้านอะอยู่ที่อื่น วันนี้ปีนเข้ามา
แล้วเห็นว่ามีผู้ชายปีนเข้ามาในบ้านไง

คุณจะไปง้อผู้หญิงคุณทำอย่างนี้เหรอคะ

เหตุการณ์นี้นายชาติสยามเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นน้องชายของผู้เสียหายนะคะ

ก็เลยพยายามจะให้ผู้ชายคนนี้กลับบ้านไป

แต่ในเอ็มก็หูยโต้แบบด่ายาบคล้าย

มันจบไปแล้วมึงไม่หยุดสักที เก่งจัง แน่มึงก็มาดิ กูกลัวมั้ง ไม่แน่จริงกูไม่มาหรอก ตะโกนด่าใส่กล้องวงจรปิด
เหมือนกับน้องชายที่เป็นเจ้าของบ้านเขาก็พูดผ่านกล้อง
ผ่านใช่ คือกล้องมันจะพูดผ่านไมค์มาได้ใช่ไหม

อย่าเข้ามาคือมันปีนเข้ามามันไม่ได้อยู่แล้ว

แล้วก็เต้นโยกตัวอะไรแบบ

วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุค่ะ
เหล็กประตูรั้วนี่งอเสียหายเลย

นี่ ปีนเข้าไปจนประตูงอ โอ้โหดูสิ

คุยกับคุณชาติสยามที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะบอกว่าในเอ็มจะมาดักของเงินพี่สาวเป็นประจำเลย
ครั้งนี้ในเอ็มปีนเข้าไปจะไปขอเงินพี่สาวถึงในบ้าน
คบหากันนะคะตัวพี่สาวเขาเป็นอดีตแฟน เอาแต่เลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงจะมาง้อแล้วก็จะมาขอเงิน เออ
ก็เลยไปแจ้งความนะคะสพพระนครศรีอยุธยาค่ะ ครับ
มาบ่อยแต่ว่ามาอยู่นอกบ้าน ไม่อยู่แล้วมากก็อยู่หน้าหน้าหมู่บ้าน
แต่เมื่อวานเนี่ยมามาถึงแล้วก็คือว่ามาเรียกพี่สาว
พี่สาวอยู่อยู่ในบ้านเขากลัวเขาเลยไม่กล้าออกมา
มันก็เรียกอยู่พักนึงพี่สาวก็ไม่กล้าออกมา
มันก็เลยปีนข้ามรั้วไปเลยกังวลความปลอดภัยของพี่สาวครับ
เพราะว่าช่วงนี้ ข่าวเรื่อง ชู้สาวเรื่อยเรื่อง
ผู้หญิงเรื่องแฟนเก่าแฟนอะไรเนี่ยมันเยอะ
ผมก็กลัวอันตรายกับพี่สาวนะว่าเพราะว่าเช้ามืดเนี่ย
ต้องไปซื้อของตอนเช้ามืดแต่ว่ามันจะมาดักประจำ
พี่สาวเลยก็ต้องหาทางออกอีกออกทางหลังหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อไม่ไม่ให้เจอมัน ทีนี้ค่ะตัวพี่สาวก็คือผู้เสียหายที่อยู่ในห้อง
จังหวะที่ในเอ็มปีนเข้าไปอะค่ะ ครับ
ขอเรียกเธอว่าคุณอ้อยก็แล้วกันนะคะนามสมมุติ
เคยคบหากับนายเอ็มแต่เลิกกันไปแล้วเธอเล่าให้ฟังว่า
เพราะว่าเธอก็ทำมาค้าขายนะก็คบกัน
ตอนคบแรกก็ดีอะหลังในเอ็มชอบขู่
คว่างโทรศัพท์ลงพื้นพังไปเครื่องหนึ่ง
ก็เลยไม่ไหวแล้วตีตัวออกห่างนี่ห่างกันมาได้หกเดือนแล้วนะคะ
แต่ในเอ็มชอบมาดักรอแล้วมาทั้งเช้ามาทั้งเย็นจะมาง้อขอคืนดีค่ะ ได้ยินว่าตะโกนตะโกนเรียกไงแต่ว่า
คิดว่าเราก็เราล็อกประตูเนอะไม่คิดว่าจะปีนก็ไม่ได้คิดอะไรก็ดูโทรทัศน์ ก็อย่างที่บอกว่าคิดว่าเดี๋ยวคงไปอะเรียก
ไม่เจอไม่ออกไปเดี๋ยวก็คงกลับไปเองอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ออกไปทางไหน ตรงนี้พอให้พี่เปิด ให้พี่ไขกุญแจ จะโวยวายเรื่องโทรศัพท์อะไรจะเอาโทรศัพท์ ของหนูของพี่ เขาชอบเอาโทรศัพท์พี่ไปดูไปดูอะไรเงี้ย อืม แล้วเขาได้พูดอะไรบ้างไหมครับ โทรศัพท์ของเขา อ๋อ ทำไมอะ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับในเอ็มด้วย
คือไปถามเลยว่าเนี่ยบุกเข้าไปแบบนี้มันผิด กฎหมายนะ โทรหาคนดู

เอ็มบอกว่าก็เข้าไปหาอดีตแฟน
แต่ไม่ได้บุกรุกสักหน่อยก็อดีตแฟนก็อยู่ในบ้าน

คือเอ็มบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรัก
และความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคน
แต่ว่าอดีตแฟนสาวชอบไปฟังอะไรจากคนอื่น
โดยเฉพาะน้องชายก็คือคุณชาติสยามที่เป็นเจ้าของบ้าน
ยืนยันว่างั้นก็หลังจากนี้ไม่ยุ่งด้วยก็แล้วกัน

พี่อุ๋ยฟังก่อนนะในเอ็มบอกว่าไงรู้ป่ะ

แค่เข้าบ้านคนอื่นมันจะเรื่องราวอะไรใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
เอ็มบอกนักข่าวแบบนี้คุณผู้ชม
มาฟ้องย่าพี่น้องทำผมหาผมไปโน่นนี่น่ะ
เชื่อญาติพี่น้องเขา เอาไปฟ้องมาฟ้องญาติพี่น้องทั้งผมหาผมไปนู่นนี่นั่น เรื่องนี้มันขยายไปเองไง ครับพี่

จริงเป็นคนสองคนแล้วมันก็เลิกเลิกกันแล้ว

เราจะไปแบบไปหาเขาอะไรอย่างนี้

เพราะว่าผู้หญิงอย่างนี้ไม่เอาแล้ว ได้แบบเลิกยุ่งกันไปเลยไหมไม่ต้องไปกันแล้ว ผมไม่ไปหรอก ขาผมคือขาผม
ลูกชายพอไม่ใช่มันเฮียกระจอกง่อยแบบน้องมันหรอกถ้าผมยิงบอกยืนรออยู่เนี่ยมันโมโหผมตีโตออกไปเนี่ยแล้วมาแจ้งความผม หาผมบุก
ผมรู้ผมทำอะไรอยู่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปขโมยของแล้วแฟนผมก็ออกมาคุย คือขโมยไม่ขโมยก็บุกรุกอะเอ็ม
ใช่เอ็มแบบนี้คือแจ้งความดำเนินคดี
เอ็มข้อหาบุกรุกได้นะตำรวจสพพระนคร
ศรียุธยาออกหมายเรียกเอ็มแล้วนะคะ
เอ็มก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
คือเอ็มต้องไปทำความเข้าใจใหม่นะ
คือต่อให้เป็นแฟนเรานะถ้ายังไม่เลิกกันนะ
ก็ไปปีนบ้านไปบุกเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้ค่ะผิดกฎหมายค่ะ
บ้านเขาก็มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหม